สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองคนค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยค่ะวันนี้สุขหันศาด้วย
ใช่ค่ะมาถึงปุ๊บก็ข่าวดีข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ
สำหรับเรื่องข่าวของแบมแบมก็อตเซเว่นนั่นเองนะคะ
สำหรับใครที่เป็นแฟนแฟนแบมแบมก็อตเซเว่นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
เพราะว่ากำลังจะมีแฟนมิตติ้งที่เมืองไทย
แล้วบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มาที่เดียวนะคะในเมืองไทยนี้นะคะ
ไปยาวยาวเลยห้าจังหวัดเลยนั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะบอกเลยนะคะ
ประกาศข่าวดีทันทีค่ะว่าโชว์แฟนมิติ้งที่ไทยครั้งแรกค่ะ
จะมีทีเด็ดอะไรบ้างแล้วแบมแบมเองนะคะจะไปต่างจังหวัด
ตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์โทรศัพท์เครื่องหนึ่งใช่ไหม
นึงเนี่ยก็จะทัวร์ไปเลยนะคะห้าจังหวัดในเมืองไทยนะ
จะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่ขอนแก่นโคราชนั่นเองนะคะ
แต่ถามหน่อยละกันว่ามาเดี่ยวแบบนี้จะเหงาหรือเปล่า

ก็ตื่นเต้นนะครับผมคือมันต้องเอาอยู่แบบคนเดียวให้ได้
แต่ละโชว์เนี่ยคือมันก็จะมีความแตกต่างกัน
แต่ผมยังบอกไม่ได้นี่เดี๋ยวมาดูกันเองดีกว่าครับผม
แต่ว่าผมไม่เคยได้ทำที่ไหนมาก่อนเลย

มาก่อนเพราะฉะนั้นรอดูแล้วกันนะคะ

รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงโอกาสดี
ที่จะเจอนุ่มหล่อแบมแบมตัวเป็นเนี่ยมาถึงคุณแล้วห้ามพลาดเด็ดขาด
จะบอกว่าขวัญใจมหาชนของจริงบอกว่าบทสัมภาษณ์น่ารักมาก
ไม่เป็นไรครับแฟนมาหาผมถึงกรุงเทพไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปโชว์พร้อมกับข้อความพิเศษเนี่ย
ให้กับแฟนตามต่างจังหวัดได้ด้วยนะ